สามีเนี่ยก็หึงหวงปรากฏว่าทะเลาะกันภรรยาหนีออกจากบ้านไปหลายวัน
สามีก็ออกตามหาแต่ว่าอุ้มลูกห้าขวบออกไปด้วย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกตามหาภรรยาแล้วสุดท้ายไปเจอ
ภรรยานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนซึ่งก็มีเพื่อนผู้หญิงด้วยนะ
แต่ดันมีผู้ชายด้วยไงสามีก็เลยโมโหย้อนกลับไปที่บ้าน
เอาปืนไทยประดิษฐ์ที่อยู่ที่บ้านขี่รถออกมาอีกทีตามหาภรรยาอีกที
ภรรยาขี่รถจักรยานยนต์อุ้มลูกหนีไปไปเจอกันกลางทาง
สามียิงใส่เลยภรรยาเสียชีวิตคาที่เลยเนี่ยค่ะ
ทุ่มหนึ่งคืนก่อนนะคะตำรวจสพวานอนนิวาสไปตรวจสอบ
กลางถนนเลยค่ะหมู่บ้านสันติศุกร์อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวบัวลองคำมาอายุสามสิบ
เสียชีวิตอยู่กลางถนนสภาพศพยังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลยอะนะคะ
ถูกยิงเข้าที่โหนกแก้มหนึ่งนัดที่ท้ายทอยอีกหนึ่งนัด
คนก่อเหตุก็คือสามีของนางสาวบัวลองนี่แหละค่ะ
นายนิพนธ์อุ้ยปะโคนอายุสามสิบหกปี
ยิงภรรยาตัวเองเสร็จก็หนีไปแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปจับได้
เพราะว่าตัวสามีเนี่ยนะวกกลับมาเก็บเสื้อผ้าที่บ้าน
เมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจก็เลยตามไปจับตัว
นำตัวไปสอบปากคำและนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นายนิพนธ์สามีที่ก่อเหตุบอกตำรวจว่าก็อยู่กินกับนางสาวบัวลองมาหลายปี
นางสาวบัวลองเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีผู้ชายมาติดเยอะ
ก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกันทะเลาะกันแรงเลย
ภรรยาเนี่ยหนีออกจากบ้านไปตัวเองก็เลยขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
อุ้มลูกชายวัยห้าขวบซึ่งเป็นลูกติดของภรรยากับสามีเก่า
จริงจริงแล้วออกตามหาอยู่หลายวันนะแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
นายนิพนธ์ก็อุ้มลูกชายขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ออกตามหาภรรยาและไปเจอจริง
คราวนี้ค่ะเจอภรรยานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
มีเพื่อนผู้หญิงสองคนแต่ด้านมีผู้ชายนั่งร่วมวงดื่มเหล้าอยู่ด้วย
ผู้ชายสองคนอยู่ที่กระท่อมปลายนาเนี่ยนะคะ
สามีก็อุ้มลูกเข้าไปหาแล้วก็ไปต่อว่าภรรยาว่าทำไมไม่กลับบ้านอะไรแบบนี้
ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันรุนแรงตรงจุดนี้ค่ะ
สามีบอกว่าคือโมโหมาก ก็เลยย้อนกลับบ้านไปอีกที
ขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของตัวเองเนี่ยนะย้อนกลับบ้านเพราะว่ารู้ว่าที่บ้านมีปืน
มีปืนไทยประดิษฐ์อยู่ที่บ้านแต่ภรรยาก็เอกใจว่ามันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่เลย
ก็เลยอุ้มลูกชายขึ้นรถจักรยานโยนกันไปเพื่อที่จะหลบหนี
เนี่ยค่ะ แต่ก็พอหนีกันไปอยู่ในท้องถนนอะไรแบบเนี้ย
ก็ดันไปเจอกันกลางทางด้วยไงอืมเนี่ยก็ขี่ตามกันออกไปเนี่ย
ไปเจอกลางทางขณะภรรยาอุ้มลูกอยู่นะลูกซ้อนอยู่นะ
ยังยิงใส่เลยอะเนี่ยขี่ตามไปแบบเนี้ยครับ
ยิงใส่เข้าที่โหนกแก้มหนึ่งนัดที่ไทยทอยอีกหนึ่งนัดนะคะ
เสียชีวิตคาที่เลยอะค่ะ รถล้มแบบเนี้ย โอ้โห
เนี่ยค่ะ สามีก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปอย่างที่บอกนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็วกกลับไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านตอนเช้า
ตำรวจก็รอจับอยู่แล้วก็จับได้ นำตัวไปทำแผน
ก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ